คะพูดถึงคดีของสสเอ๋ปารีณากรณีบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ
เอาจริงพอมันเป็นข่าวมาอาจารย์สุภาพก็ต้องมีการกระตุกมีการกระตุ้นมีการสอบถามความคืบหน้า
เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะจะพูดคุยกับคุณวีระสมความคิด เลขาธิการครับ

บุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ประเทศไทยเราวันนี้ท่านตั้งข้อสังเกตไหมครับ ครับ ค่ะ
ว่าความอายุติธรรมเนี่ยกำลังถูกไล่ล่า
สมัยก่อนมีวลีว่า คุกเอาไว้ขังคนจน

คนรวยก็เข้าไปอยู่ในคุกตั้งเยอะแยะ
สมัยก่อนเขาบอกว่าคนมีเงินมีตำแหน่งมีอิทธิพล
ไม่เข้าคุกติดคุกไม่จริง
อ้าวเดี๋ยวนี้ก็ติดคุกกันเป็นแถว
ฉะนั้นเป็นยุคที่ความอายุติธรรมถูกไล่ล่า
สังคมไทยวันนี้อย่างน้อยมีสองคดี
ที่กำลังไล่ล่าหาความจริงกันอยู่
คดีของนายบอสนั่นใหญ่โตเอิกเกริกเกลียวกราว
ท่านก็รู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไร
แต่อีกคดีหนึ่งน่าสนใจมาก
คือคดีที่เกี่ยวข้องกับการบุกรุกป่า
คดีที่เกี่ยวข้องกับการบุกรุกป่าในอดีตเนี่ย
มีกันมาเยอะแต่สุดท้ายขึ้นมา
ลงเอยเข้าจริงแล้วไม่ค่อยมีคนติดคุก
รอด จะโดยอะไรก็ไม่รู้
แต่ว่าพอมาถึงคดีของสสปารีนาไกรคุป
ไม่น่าเชื่อว่า คนสนใจเรื่องนี้กันมาก

พูดถึงเรื่องนี้ทีไรพูดง่ายเรตติ้งดี

ไปไหนก็มีคนจับมือถามว่าเรื่องนี้ไปถึงไหน
ล่าสุดคดีของปารินา
มีคำชี้แจงจากปปช.

แจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สินอันเป็นเท็จ
เขาสอบไปได้แล้วประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
กับอันที่สองคดีบุกลุกป่า
ปปชแจ้งว่าได้ส่งเรื่องคืนไปให้
ตำรวจทรัพยากรหรือตำรวจปตสแล้ว
เพราะ คุณปารินาไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ตำรวจปตศเข้าใจผิดส่งมาที่ปปช.
เออแล้วจะยังไงต่อ แล้วจะยังไงต่อ
ก็ต้องถามกับคุณวิระสิครับสวัสดีฮะคุณวิระครับ

ครับแล้วจะยังไงต่อครับล่ะเนี่ย
เรื่องเรื่องเรื่องบุกลุกป่าเนี่ย

ก็ต้องเกาะติดนะครับ
แล้วก็ไว้วางใจใครไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับ
ผมขอเรียนอย่างนี้ครับว่ามันเป็นความสนนะ
ที่โคศกของปปชเนี่ยนะครับ
เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
เมื่อ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
แกก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
ทุกแขนงเลยแกบอกว่าปปชเนี่ยได้ส่งเรื่อง
กลับไปให้กับตำรวจปทศแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ แต่ปรากฏว่าไม่จริงครับ
เพราะว่าก่อนที่ผมจะเข้ารายการเนี่ยนะครับ
เวลา สิบโมงสิบนาทีเนี่ยนะครับ
ผมได้โทรเช็คกับ ผู้กองปรุณนะครับ
ที่เป็น เจ้าของสำนวนนะครับที่ปทศนี่ก็เป็นเลขาของคณะ ครับ
ผู้กองปรุณยืนยันครับไม่มีครับ
ยังไม่มีการส่งมาครับจากปปชครับ
เนี่ยผมถึงบอกว่ามันเป็นการสับสนแล้วก็เป็นการพูดนะครับ
ฝ่ายเดียวตลอดนะครับ
เวลาปศพูดก็ไม่มีปปชมาอยู่ด้วยนะ
เวลาปปชแถลงข่าวก็ไม่เห็นมีพนักงานสอบสวนปตศไปอยู่ด้วย
ถ้าอยู่ด้วยกันหรือถ้าจะให้ดีให้วีระอยู่ด้วยสิครับสาม ฝ่ายเลย อย่างนี้ ฮะเออ เออเออ เออ
จะชัดเลยใครโกหกมันจะได้ชี้กันเดี๋ยวนั้นเลยว่าโกหกคนนี้โกหกอะไรอย่างเงี้ย
คือทั้งหมดเนี่ยนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับพี่สุภาพนะ
ตรงนี้นะมันมีการวางแผนนะมันมีการวางแผนอย่างเป็นระบบ
มันเป็นเรื่องสมคบคิดไม่ต่างกับเรื่องบอสเลยนะครับ
เรื่องนี้นะครับตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษาของศาลผมเน้นนะ
ตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษาของศาลถึงที่สุดเนี่ยต้องถึงที่สุดด้วยนะ
นะครับก็คือไปจนถึงจะสองศาลหรือสามศาลก็ตามแต่ ว่า นะครับคุณปารีณาผิดหรือไม่ผิด ฮะ
เราต้องไปรอวันนั้นครับเพราะทุกอย่างนี้พลิกได้ตลอดเลยครับผมบอกได้คำเดียว
จะพลิกได้ตลอดเลยครับไว้ใจไม่ได้ครับ
ปชส่งกลับมาวันใดเนี่ยเขาจะยื่นอัยการทันทีเลยเขาบอก
เขาบอกกับผมอย่างนั้นนะเมื่อเช้าเนี่ย นะครับ อ่าอ่า แต่ปัญหา
แล้วเขาจะแจ้งให้ผมทราบนะครับว่า
สำนวนมาแล้วจะไปยื่นอายการวันไหนผมจะไปด้วยผมจะไปอายการราชบุรีด้วยครับ
ไอ้ที่ปปชส่งกลับมาเนี่ย ถ้าส่งกลับมาจริงเนี่ย
ตำรวจปทศไม่ต้องสอบใหม่อะไรแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับเพราะมันเสร็จหมดแล้วเขามีความเห็นสั่งฟ้องแล้วครับ
จบหมดแล้วครับก็คือเอาไปอายการเลยครับไป ส่งฟ้องกับอายการ
แล้วก็ต้องนำตัวคุณปารีนาไปด้วยนะ ทีนี้ต้องมีตัวคุณปารีนาไปด้วยนะ
เออทีนี้ที่โคศกปปช แถลงว่าส่งคืนกลับมาให้แล้ว
เพราะว่าคุณปรินาไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐขณะที่ทำความผิดเนี่ย

เออ คุณวีระสงสัยไหมว่าเขามีประสบการณ์กันมาขนาดนี้
เขาไม่รู้เฉหรือว่า ช่วงที่ทำความผิดเนี่ยคุณปรินาเป็นสส
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ

คือเท่าที่ฟังการแถลงข่าวของโฆษกปปชเนี่ยนะครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขายืนยันชัดเลยเขาบอกว่า
ทางปปชเนี่ยต้องการแค่ทราบผลนะ
ของพนักงานสอบสวนปทศเท่านั้นไม่ได้ต้องการสำนวน
เขาเขายืนยันเลยว่าเขาทำหนังสือถึงปปชเนี่ย
เขาทำว่าขอทราบผลแต่แต่ตำรวจปทศ.
แต่ตำรวจปทศเนี่ยนะครับทำหนังสือยื่นให้กับปปช.
โดยระบุชัดว่าปารีนาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
คนละเรื่องเลยมันพูดกันไม่ตรงกันเลยนะครับ
คือผมผมฟังดูเนี่ยผมคิดเอาว่า
ปตสเนี่ยอยากให้พ้นพ้นมือตัวเองไปว่าอย่างนั้นเถอะเอาไปเถอะ

เพราะว่าตามปวิอาญาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่อำนาจของปปชนะครับ
มันเป็นอำนาจของงานสอบสวนพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับ
เมื่อสืบสวนสอบสวนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมีความเห็นอย่างไร
ไม่ว่าจะเห็น สั่งฟ้องหรือเห็นสั่งไม่ฟ้องทั้งเห็น อย่างไรก็ตาม
ต้องส่งอายการตรวจครับ ไม่ใช่จบในชั้นพนักงานสวนครับ ถูกถูก
ถูกที่ที่คุณวีระตามเรื่องมาแล้วผมก็ได้พูดคุยกันหลายครั้งเนี่ย
เริ่มได้เห็นอาการแปลกๆของตำรวจปตสมาตลอดใช่ไหมคดีเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็ล่าสุดมาเนี่ยรู้สึกตำรวจก็จะไม่พอใจผม
ล่าสุดเนี่ยนะครับผมโทรไปตามกับรองผู้บังคับการนะครับ อืมอืม
ปรากฏว่าเขาไม่คุยกับผมแล้วเขาก็ต่อว่าผมว่าเนี่ย
ว่าผมไปว่าพวกเขาว่าตำรวจโง่อย่างเงี้ยไปส่งสำนวนให้
ปปช คุณไปส่งให้เขาทำไมผมก็เตือนคุณแล้วว่าคุณอย่าไปส่ง
แล้วคุณก็ไม่ฟังผมแล้วเขาตัดสายแล้วเขาไม่พูดกับผมอีกเลยพวกตำรวจ
คือจริงมันก็น่าคิดนะแต่ก่อนเนี่ยไม่มีตำรวจปทศหรอก
ก็มีตำรวจทั่วไปตำรวจ ป่าไม้ ตำรวจ มามาทำเรื่องนี้ ท้อง ที่
แต่นี้เขาก็ราชการก็มองเห็นว่าไอ้คดีบุกลุกป่ามันเป็นเรื่องใหญ่
ฉะนั้นควรจะมีตำรวจแยกออก มา มา เชี่ยวชาญ เฉพาะเรื่อง ครับผู้เชี่ยวชาญ เฉพาะเรื่องเอ่อเรียกว่า ตำรวจที่ เชี่ยวชาญ
เพื่อจะเอาจริงเอาจังได้ง่ายขึ้นเพื่อจะได้มีความรู้เฉพาะทางได้มากขึ้น
เพื่อที่จะได้ก่อติดเฉพาะมากขึ้นตอนตั้งเนี่ยวัตถุประสงค์เจตนารมณ์ดีมาก
แต่ว่าเอ๊ะพอเอาเข้าจริงๆเนี่ยกลับเป็นว่าไม่ใช่อย่างอย่างที่ตั้งกันไว้เนี่ยมันยังไง
ประเด็นมันก็พูดกันชัดไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับ
กรณีนี้ถ้าเป็นตาสีตาสาชาวบ้านธรรมดานี่จบไปนานแล้วครับพี่สุภาพ
ไปนานแล้วเออจบไปนาน แล้วบังเอิญมันเป็นปารีณาไง

มันจึงเป็นปัญหาอยู่นี่แหละครับ
ฉะนั้นตอนนี้เรารอว่าหนึ่งปปชส่งเรื่องคืนไปให้ปทศเมื่อไหร่
สองเมื่อปตสได้รับเรื่องแล้วเนี่ยโยกโยไม่ได้แล้วนะต้องส่ง อัยการครับ
ส่งอายการต้องพาตัวคุณปรินาไปยื่นด้วยนะครับนะไปยื่นกับอายการด้วยนะครับ
ทั้งสำนวนทั้งคนต้องไปพร้อมกันนะ

ต้องเอาไปด้วยครับไม่ใช่ส่งสำนวนไปอย่างเดียวครับต้องเอาตัวไปด้วยครับ
ส่งทนายความทศพลเพ็งส้มไปอย่าง เดียวก็ ไม่พอ นะครับ ไม่ครับ ไม่ครับไม่ได
ไม่ได้ไม่ใช่ตัวผู้ต้องหาครับ
ผมคดีหมินประมงบินประมาทอะไรเล็กน้อยนี่
เห็นไหมมันจะเอาตัวผมไปเลยทุกครั้งเลยครับ
ต่อ ไปส่ง แปลว่าไปพบอัยการอัยการก็ส่งไปฟ้อง พา พา ไปฟ้องศาลพาไปฟ้อง ตำรวจต้องคุม ไป ตำรวจ ต้องคุมตัวไปใช่ครับตำรวจก็
ถ้าสารรับฟ้องแล้ว ทำหน้าที่สอสอได้ไหม

ตำรวจเนี่ยนะครับ ได้รับนะครับสำนวนคืนจากปปชเนี่ย
ตำรวจต้องทำหนังสือไปถึงประธานชวนหลีกภัยก่อนนะครับ
ในสมัยประชุมเนี่ย ขอนำ ตัวคุณปารีณาไปยื่นฟ้องต่อศาลต่ออัยการ อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ ฮะฮะฮะ
ไม่รู้ว่าสภาก็จะว่าอย่างไร ครับ อ้าวไม่
รู้ไม่รู้ว่าระหว่างไอ้คดีแจ้งบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จกับอันเนี้ย
ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะอันไหนก่อนว่าอย่างนั้นเถอะ
เอาละเดี๋ยววันหลังค่อยตามค่อยตามเรื่องตามเรื่องนี้กับคุณวีระต่อนะฮะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะคุณวิรักษ์ครับขอบคุณครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ฮะ